คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นในวันสำคัญวันนี้ค่ะ
โดยศาสนิกชนทั้งสี่ศาสนา
ก็ได้มาร่วมกันเดินเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายนนี้ค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ จากคุณดิตลดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสนามหลวงค่ะ จากสวนหลวงรเก้าค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
สวนหลวงรเก้าตั้งแต่เช้าตรู่ที่ผ่านมานะคะ
มีศาสนิกชนทั้งสี่ศาสนาเดินทางมาเพื่อที่จะร่วมกิจกรรม
เดินเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เนื่องในวันพระราชสมภพค่ะ
ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่เช้าตรู่ที่ผ่านมานะคะ
ตัวแทนทั้งสี่ศาสนาค่ะทั้งไทยพุทธชาวมุสลิมชาวคริสต์
และชาวฮินดู ร่วมเดินเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพัน

ถือเป็นหนึ่งในโครงการของมูลนิธิ
เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยครบรอบ หกสิบ ปี
จึงได้ประสานความร่วมมือกับทั้งสามศาสนาจัดงานนี้ขึ้นมา
โดยมีนายสุรินทร์พิสุวรรณ อดีตเลขาธิการอาเซียน
เดินทางมาเป็นประธานในพิธี
และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างพร้อมเพลียงกัน
ก่อนที่จะมีการปล่อยแถวศาสนิกชนสี่ศาสนา
ร่วมเดิน แสดงพลังสามัคคีร่วมกันค่ะ
พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกและถือเป็นนิมิต
หมายอันดีค่ะที่ทุกศาสนานั้นได้มาร่วมกันแสดงออก
ถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ
ความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วเป็นวันสำคัญที่เราเดินเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับ
ซึ่งมีพระชนมายุครบ หกสิบเอ็ด พรรษาในปีนี้ครับ
เป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผม หวังไว้ว่าเราจะเห็นภาพที่มีนิมิตหมายที่ดีต่อประเทศไทยในอนาคตครับ
ด้านของนายสุรินทร์พิศสุวรรณก็กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะได้รับกระแสตอบรับอย่างดีจากประชาชนทั้งสี่ศาสนาที่ร่วมใจกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
และสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะทางด้านของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็จะมีการร่วมกันนะคะกับศาสนิกชนทั้งสี่ศาสนานั้น
จัดกิจกรรมเพื่อที่จะเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในวันพระราชสมภพในช่วงเดือนสิงหาคมด้วยนะคะ
และวันนี้เองค่ะก็ถือว่าเป็นการแสดงพลังความสามัคคีของชาวไทยที่แม้ว่าจะนับถือต่างศาสนากันแต่เรามีศูนย์รวมจิตใจดวงเดียวกันค่ะคือสถาบันแห่งพระมหากษัตริย์
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสวนหลวงรเก้าค่ะ